การนี้โอ้โหหนุ่มปืนดุยิงสั่งสอนอริห้าวมาด่าแม่
แม่คือของสูงเจอกระสุนไปหน่อยเป็นไง

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วเห็นเลือดไหม กองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะหน้าบ้าน หน้าบ้านเลย กองเลือดเลย
ที่ตำบลเขาเขนนะคะอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
แล้วเนี่ยค่ะโหตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะ
ทาง ผู้ตายเนี่ยคือนายวิจิตรชูสุด
หรือว่าในโออายุสี่สิบปีเป็นลูกจ้างโรงพยาบาลปลายพระยาค่ะ
ตายอยู่หน้าบ้านเลยโดนยิงกลางหลังสองนัด
ต้นแขนขวานัดหนึ่งนิ้วมือซ้ายต้นขาซ้ายอย่างละนัด

หน้าบ้านเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ด้วย
แล้วก็มีขวดเหล้าขาวอยู่ที่ตะก้าหน้ารถขวดหนึ่ง
ลานหน้าบ้านเจอกระสุนปืนเจอปลอกกระสุนเกลื่อนพื้นเลยนะ
แล้วก็มีรอยหยดเลือดห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเป็นทางเลย
ไหลยาวไปเลยประมาณร้อยห้าสิบเมตรไปเจอศพ ของนายวิจิตร

ทีนี้คู่กรณีใครล่ะนายปฏิยุทธ์บำรุงพัก
หรือว่านายแมนอายุสามสิบสี่ปีเขาไม่ได้หนีคนนี้แหละนายแมน
มอบตัวกับตำรวจแล้วมีอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
แล้วเล่าให้ฟังว่าวันก่อนเนี่ยผมทะเลาะกับโอคนตายนั่นแหละ
ก็ขับรถเฉียวกันโอบอกว่า รถผมท่อดัง
แล้วก็มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
คือเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยที่หน้าร้านขายของของชำ
จังหวะที่นี่ดูค่ะเฟรมซ้ายมือนะ
แมนกับโอมองหน้ากันแล้วในแมนอะมัน นั้น

หลังจากนั้นนายโอคือพอเขาเบิ้ลเครื่องใส่โอ

โอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านแมน

แมนบอกว่าโอ๋มาหาเรื่องผมถึงที่บ้าน

จนเช้าวันที่เกิดเหตุนี่แหละโอขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ซื้อเหล้าที่ร้านของชำแล้วขี่มาจอดหน้าบ้านแมน
คราวนี้ด่าพ่อด่าแม่โอ้โห
ถีบประตูหน้าบ้านแมนโมโหสิ
ชักปืนออกมายิงไปหลายนัดเลยปั้งปั้งปั้ง
แมนบอกว่าผมไม่ได้จะยิงโอให้ตาย
สิ่งที่ผมยิงผมจะยิงขู่
ที่ประตูบ้านบุกเข้ามา
บุกเข้ามาผมต้องป้องกันตัวเลย
อืมเขามีการขออภัยนะเขามีการด่าแม่เราด้วยใช่ไหม ครับ

ตัวนี้ครับ

เนี่ย นายแมนบอกรู้เท่าไม่ถึงการ

คือมันก็จะมีคำแบบติดปากแล้วก็ด่ากันไป

ตำรวจสพปลายพญาก็แจ้งข้อหาค่ะ

แล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร